อีกหนึ่งเรื่องราวถูกแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียว่าด้วยเรื่องของพิธีปลุกเสกแล้วก็เป็นเรื่องของความเชื่อมีสอง เหตุการณ์นะคะเกิดขึ้นในโลกโซเชียลมีเดียและคนเขาก็เข้าไปดูแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ว่า เป็นการหลอกลวงหรือเปล่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าทำแบบนี้ทำไมนะคะเหตุการณ์แรกเนี่ยเกิดขึ้นนะคะเพราะว่ามีผู้หญิงสวมชุดชั้นใครับ ครับอะฮะครับ นร่วมพิธีปลุกเสกอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ โดยมีฤาษีฤาษีก็คือผู้ชายที่สวมชุด ครับ

ลูกสาวของอาจารย์แจ้วเปิดเผยว่าวันก่อน
พ่อเชิญเกจิจากสำนักต่างมาปลุกเสกเครื่องลางของขลัง
เครื่องลางของขลังที่สำนักอาจารย์แจ้ว
มีลูกค้าทั้งไทยและก็ต่างชาติสั่งจองเป็นจำนวนมาก
ส่วนใหญ่นิยมเช่ากุมารทองไปบูชา
ซึ่งลูกค้าเขาบอกความเชื่อ
ก็คือเรื่องของโชคลาภด้านการค้าการพนัน
ส่วนมวลสารที่เอามาปลุกเสกลูกสาวอาจารย์แจ้วเปิดเผย

มีเศษกระดูกมนุษย์เศษกระดูกเด็ก
น้ำมันพรายและลูกเต๋า
ทั้งหมดนี้จะเอาบรรจุไว้ในตัวกุมารทอง
ซึ่งราคาเช่าคนไทยเริ่มตัวละ สามพัน ถึง สี่พันห้าร้อย บาท
ส่วนต่างชาติราคาก็จะสูงขึ้นไปอีก
ทั้งนี้นะคะเขาบอกว่าไม่คิดว่าการปลูกเสกเครื่องลางของขลังแบบนี้
จะผิดกฎหมายเข้าข่ายงมงายหรือว่าหลอกลวงประชาชน

เพราะว่าแต่ละครั้งที่อาจารย์แจ้วทำพิธีปลุกเสกนะคุณ
คนเข้าไปร่วมพิธีเยอะมาก
เยอะมากอาจารย์ทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้วไง ใช่
ไปฟังเสียงลูกสาวกันค่ะ มวลสารก็จะมีเป็นผงกระดูก แล้วก็มีน้ำมัน แล้วก็เป็นเอ่อผงพายกุมารค่ะ ผงกระดูกนี่คือกระดูกอะไร ผงกระดูกแบบกระดูกไอ้คนเนี่ยค่ะ กระดูกเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วกระดูกเด็กเราไปเอามาจากไหน ก็พ่อเขาเป็นคนไปหามาค่ะ หนูว่ามันขึ้นอยู่ต่อ

ว่าใครจะเชื่อในสิ่งไหน

เพราะว่าคนเราบางทีความคิดไม่เหมือนกัน
คือของดีของอาจารย์แจ้วที่มีชื่อ

ที่แม่ค้าพ่อค้าหลายคนเขาบอกว่า
ได้รับเถาวันจากอาจารย์แจ้วไป
บูชาขายของขายดิบขายดี

ทีนี้เราไปดูเรื่องของลูกค้ากันบ้าง

เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล

หรือการมีความสุขในชีวิตครอบครัว
เกิดขึ้นมาจากการปฏิบัติตัวนะคะ

ที่เขาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับความเชื่อเรื่องนี้หน่อยค่ะ

เพราะเราไม่ได้เอาเขามาเลี้ยงอย่างนี้
เราก็ไม่เราไม่ได้แบบ
ยุ่งกับของพวกนี้อะไรประมาณนี้
มันก็อยู่ที่ส่วนบุคคลนะครับ

ตัวเองทำดีดีกว่าครับผม
ไม่เกี่ยวกับการที่ว่า
เราต้องมานั่งเชื่อของร่างของขังอะไรอย่างนี้
แต่จริงแล้วมันก็เป็นที่ยึดเหนียวจิตใจนะ
สำนักอาจารย์เจ้านี่มาเปิดเปิดมาหลายปีแล้วนะคะ

นอกจากปลุกเสกเครื่องลางของขลังกุมารทองแล้ว
อาจารย์แจ้วเป็นร่างทรงด้วย
เป็นร่างทรงขององค์ปู่ฤษีนาราย
แล้วก็รับศักยันต์อีกด้วย

แต่ทีนี้ชาวเน็ตชาวโลกออนไลน์เขาก็สงสัย

เพราะคนไปร่วมงานเยอะจังเลยร่วมงานเยอะจังเลย
เพราะว่าเมื่อวันที่ห้าธันวาคมที่ผ่านมานี่เอง
ประมาณสองทุ่มครึ่งนะฮะอาจารย์แจ้วเขามี

แล้วก็โอ้โหมีทั้งชาวไทยทั้งชาวต่างชาติ

แล้วก็มีการยอดจองกุมารทองแบบโอ้โหเยอะมากนะครับ
อาจารย์เขาบอกว่าเดี๋ยววันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคม

ร่วมงานประเพณีอาจารย์พระเวทนะฮะ
แล้วก็งานประเพณีที่จะใหญ่โตนะครับ
กลายเป็นข่าวดังข้ามประเทศนะข่าวนี้นะฮะ
ทีนี้แหละวันที่ ยี่สิบเจ็ดนี่แหละจะถูกจับตามากขึ้นกว่าเดิมอีก
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปดูที่สำนักอาจารย์แจ๋วเขานะครับ

ก็คือพิธีปลุกเสกเครื่องลางของขลังนี่นะคะถูกแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
ก็คือภาพที่เห็นเนี่ยนะคะเป็นเป็นส่วนหนึ่งของพิธีนะพิธีปลุกเสกนะคะ
แต่ว่าในพิธีปลุกเสกปรากฏภาพผู้หญิงกลุ่มหนึ่ง
ใส่เพียงชุดชั้นในบางคนก็ใส่ลักษณะทูพีชในบิกินี่เนี่ยนะคะ
แล้วก็ร่วมพิธีปลุกเสกเครื่องลางของขลังโดยมีผู้ชายห่มผ้าลายเสือ
โดยที่บอกว่าตัวเองเป็นฤษีเป็นผู้ทำพิธีให้กับการปลุกเสกครั้งนี้
ผู้โพสต์ข้อความนี้นะคะโพสต์ไว้แล้วก็มีการโพสต์ข้อความไว้
โพสต์ภาพไว้โพสต์ข้อความไว้ในเชิงตั้งคำถามด้วยว่า
ทุกวันนี้ยังไม่พออีกหรือกับการที่คนทั่วไปเขามาดูถูกว่าหลอกลวงประชาชน
ในฐานะที่เป็นคนศึกษาศัยศาสตร์คนหนึ่งขอบอกตามตรงว่ามันเกินวิสัยนอกตำราเกินไปหรือไม่
ขอถามรือสีหน่อยว่ามันควรหรือไม่กับการกระทำแบบนี้
สำหรับเรื่องนี้ชาวเน็ตเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมนะคะ
แม้ว่าผู้โพสต์จะไม่ได้ลงรายละเอียดว่าเกิดขึ้นที่ไหน
หรือว่าฤษีคนนี้ประกอบพิธีอะไรก็ตามแต่ว่ามันเป็นภาพออกมาแล้วแบบนี้ค่ะ